แฟนคลับพี่เวียอยู่ไหนมารวมกันตรงนี้เลยค่ะ
เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะพี่เวียออกงานอีเวนต์แรกของปีคุณผู้ชม
ตัวเป็นยิ้มสดใสหล่อมากจริงค่ะ
พี่เวียต้องเคลียร์ทุกเรื่องราวค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นข่าวลือนะคะต้นปีที่เขาบอกว่าคู่รักซุ่มเลิกอะไรอย่างนี้ค่ะ

วาเลนไทยที่ผ่านมาก็สวีทมากค่ะ
ที่สำคัญค่ะตอนนี้เขามีน้องหมาเจ้าดำรง

พี่เวียเนี่ยตอนแรกไปฝากเบลล่านะคะ
ว่าพี่สาวเบลล่าชอบก็เลยเลี้ยงต่อ

แต่ว่าล่าสุดค่ะด้วยความใจบุญของทั้งคู่ค่ะ
พี่เวียเขาขายโฟโต้อัลบั้มรูปที่เขาไปท่องเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ
กับคุณเบลล่าแล้วก็เอาเงินเนี่ยนะคะที่คลิปที่เขาอัดเนี่ย
ไปช่วยเหลือนะคะคนไทยที่ทำวัคซีนนะคะป้องกันโรคโควิด สิบเก้า ด้วย

ใช่นะคะด้วยความที่ร่วมบุญกันมานานค่ะ
ล่าสุดค่ะพี่เวียนะคะก็เปลี่ยนผู้จัดการค่ะ
มาใช้ผู้จัดการคนเดียวกับเบลล่าเรียบร้อยแล้ว

จะเป็นยังไงไปฟังสัมภาษณ์กันเต็มเลยค่ะ
จริงตอนนี้ก็มีคนดูแลครับมีมีชื่อน้องวีนัส มาคอยดูคิวดูอะไรให้ครับก็คือ
คือตอนแรกก็แบบเหมือนซื้อมาแล้วก็ ฝากอะไรอย่างนี้ฮะ
ฝากให้พี่สาวน้องอะไรอย่างนี้เลี้ยงอะไรอย่างนี้
ขอเลี้ยงแบบก่อนในช่วงเด็กอะไรอย่างนี้
เด็กมันเดี๋ยวโตเดี๋ยวผมก็กลับไป
จริงมันต้องต้องเป็นเมษาปีที่แล้วที่กะว่าจะแบบ
กะว่าจะทำอะไรอย่างนี้ครับก็เก็บมาเรื่อยครับ
ต้องไปปัดฝุ่นใหม่หมดเลยแล้วก็แพ็คใหม่ให้ทุกคนที่แบบสั่งเข้ามา
จริงก็ให้หมดนะครับให้กับทางที่เขาวิจัยเรื่องโควิด
สิบเก้า ครับ โอ้ตบมือให้ใจบุญไหมล่ะเธอ
ทั้งหล่อทั้งใจบุญเพอร์เฟคค่ะ
งานเดียวกันคุณผู้ชมนะคะเจอแม่แอฟกับน้องปีใหม่
ปกติเจอที่สตูไทยรัฐนี่ก็ออกอีเวนต์
คือน้องปีน่ารักมากคุณผู้ชมคือแบบว่าแต่งตัวแบบน่ารักสดใสมากจริง
นั่นแหละคุณผู้ชมนะคะเรื่องนี้แม่แอฟเขาบอกว่าฝากด้วยนะคะ
ภูมิกับพี่สันเนี่ยเขาบอกเลยต้องมาแคสติ้ง
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเด็กเล่นไม่ได้จะเป็นปมในใจอีก จริง

เล่นดีมาก น่ารักเออนะคะ
ก็คือเขาชอบเล่นอยู่แล้วนะคะรวมไปถึงรูปนี้ด้วย
คือแม่แอฟบอกว่าไม่เป็นไรไปเล่นได้

ถ้าถามตรงถ้าบอก

บางทีเราจะได้แบบเอาง่าย

อะไรที่เขาได้ออกไปทำกิจกรรม

ในฐานะคุณแม่ก็ขอฝากจากใจเลยค่ะ

และแอฟทำงานกับพี่สันมานะคะ
ผู้กำกับมาอาจจะแบบเป็นเด็กเส้นอะไรอย่างนี้

ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร โอ้โหฝากไว้ด้วยเนาะผลงานของทั้งคุณแม่นะคะ แล้วก็ลูกสาวด้วยน้องปีน้องปีน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูจริง ฉันเก็บเกะกะมาด้วยนะ น้องปีบอกจำได้ เขาดูรายการเราด้วยนะเกะกะ ค่ะ โอ้ดีมาก เออ น่ารักจะติดตามผล งานแล้วก็ความสามารถของน้องปีใหม่ต่อไปนะ ดาวดวงใหม่ประดับ